เมื่อวานเราเล่าให้ฟังไปแล้วว่า

ตำรวจสามารถจับตัวมือยิงได้แล้วนะคะ
แล้วก็สืบทราบมาว่าชนวนเหตุเนี่ย
น่าจะเป็นเรื่องของการเช่าพระเครื่องเก๋ค่ะ
ตำรวจภูทรบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรี
เขาได้รับแจ้งเหตุมาตั้งแต่วันก่อนแล้วนะคะว่า
มีคนถูกยิงเสียชีวิตอยู่สองคนที่ริมป่าอ้อย
ใกล้โครงการส่งน้ำด้วยไฟฟ้าบ้านท่าแจง
ผู้ตายก็คือนายธวัชชัยรักษากุลหรือว่าจิลวัยยี่สิบปี

อีกศพคือนายเสกสรรรูปสมหรือว่าเข
ฉายาคือเสกบ้านท่าแจงอายุสามสิบเก้าปีค่ะ
เสกบ้านท่าแจงเนี่ยเป็นที่รู้จักกันดีในวงการพระเครื่อง
ทั้งสองคนถูกยิงเข้าข้างแผ่นหลังแปดรูฝังในเสียชีวิต
โดยเฉพาะเสกบ้านท่าแจงเนี่ยนะคะเคยมีประวัติต้องคดียาเสพติด
เพิ่งจะพ้นโทษมาได้ประมาณเดือนกว่านี่เอง
ตำรวจเนี่ยสามารถจับตัวผู้ก่อเหตุคดีนี้ได้แล้วนะคะ
ทราบชื่อผู้ก่อเหตุคือนายรังศรีปานเปียอายุสามสิบเก้าปี
ฉายาคือเอสหน้าลายค่ะ
ก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุที่ไร่อ้อยนะคะ
ชุดสืบสวนสามารถจับตัวนายรังศรีได้
กบดานอยู่ที่บ้านเพื่อนในตำบลหนองกลุ่ม
นายรังศรีบอกว่าสาเหตุที่ต้องลงมือ
เพราะว่าขัดแย้งกันเรื่องการซื้อขายพระเครื่องกับนายเสกสรร
เพราะผู้ตายไปหลอกขายพระเครื่องปลอมกว่าสิบองค์ในราคาสี่พันบาท
แล้วก็ยืนยันด้วยว่าสำหรับนายธวัชชัยลูกเจ้าของโรงศรีนั้น
ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องหรือว่าความขัดแย้งอะไรกัน
ด้านผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรีก็บอกเลยนะคะว่า
สอบปากคำผู้ต้องหาแล้วผู้ต้องหารับสารภาพค่ะ
ก่อนลงมือเนี่ยมีการนัดผู้ตายมาเจรจาปัญหาความขัดแย้ง

แต่ทีนี้ระหว่างพูดคุยกับผู้ตายค่ะ
ผู้ต้องหาเห็นรถชาวบ้านเข้ามาในซอย
ก็เลยระแวงว่าผู้ตายเนี่ยจะเอาพวกมาทำร้าย
ชักปืนที่เตรียมมายิงใส่ผู้ตายไปเลยสองคน อืม
โดยปมการฆ่าเนี่ยตำรวจบอกว่าจะเป็นเรื่องธุรกิจพระเครื่องเก๊ตามที่กล่าวอ้างหรือเปล่า
เดี๋ยวขอสอบสวนให้ลึกลงไปกว่านี้อีกหน่อย
เมืองต้นก็แจ้งข้อหาไปนะคะเป็นการฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และพกพาอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ